บรรดาเด็กแว้นทั้งหลายนะคะเวลาเขาแข่งรถกันเนี่ย
บางทีนะเขาก็ต้องถ่ายคลิปแล้วก็เอามาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
รู้สึกประกาศศักดา อ่ารู้สึกเท่ขึ้นมานะคะ
แต่ว่าตำรวจสพเมืองอำนาจเจริญเห็นคลิปนี้แล้ว
ในเฟซบุ๊กบอกว่าขอบคุณครับ
เออบอกแบบนี้เลยนะคะผมเห็นหน้าหมดเลยครบทุกคน ผมทำ
เขาก็คิดว่าเขาเท่นะเขาก็คิดว่าเขาเออนี่แหละ

แล้วเขาก็ถ่ายคลิปนี้แล้วก็เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊ค
ที่มีชื่อว่า พี่ปอนนากิบ

มาเป็นภาษาอังกฤษนะคะและคลิปที่เขาโพสต์ออกไปนี่แหละ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละมันเป็นหลักฐานชั้นดี
ให้กับตำรวจสพเมืองอำนาจเจริญเห็นหน้าครบทุกคนเลย
แล้วก็สืบจากเฟซบุ๊กนี่แหละจนไปเจอเจ้าคนที่ถ่ายคลิป
ชื่อว่านายพีรพลจันดาวงเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถในตำบลนาผือนะคะ
หลังจากนั้นมันมีหลายคนในคลิปมันไม่ใช่คนเดียวหรอกที่จะถูกจับวันนี้
ขยายผลค่ะไปถึงกลุ่มบุคคลที่ปรากฏอยู่ในคลิป
โดยเฉพาะบรรดานักแข่งทั้งหลาย
นักแข่งมีรายชื่อดังต่อไปนี้อายุยังน้อยอยู่เลยเนี่ยค่ะ
ตำรวจบอกขอบคุณครับเห็นคลิปแล้วชัดเลยไปตามจับกลุ่มได้
คนแรกเด็กชายพีคุณอายุสิบสามปี
ขออภัยนะคะคนที่สองเด็กชายโดนอายุสิบสี่ปี
ในวุฒิอายุสิบหกปีในบ๊อบบี้อายุสิบแปดปี
กลุ่มคนนี้สี่คนนี้ตำรวจแจ้งความดำเนินคดีสามข้อหาเกี่ยวกับการแข่งรถในที่สาธารณะ
ถามว่าแล้วคนที่โบกมืออยู่ในคลิปล่ะเขาไม่ได้ลงแข่งด้วยเขามีความผิดไหม
อันนี้บอกเป็นความรู้เลยนะคะ โดนด้วยแน่นอนค่ะ
ตำรวจไปติดตามจับกลุ่มตัวในชิดอายุสิบแปดปี
ทำหน้าที่เป็นกรรมการในคลิป
แล้วก็อีกหนึ่งคนเด็กชายพีอายุสิบสามปี
เป็นคนถ่ายคลิปฐานอะไรทำไมจะต้องผิดด้วยล่ะ